ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ

กับการหายตัวไปของสองสามีภรรยา

คือแกะรอยไปแกะรอยมาเนี่ย

ฆ่าฝังดินแรงงานชาวเมียนมานะครับ
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ครับ ยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ เลาหะวัฒนะ
มรแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจำเลยหนีโทษประหาร
คดีฆ่าฝังดินแรงงานชาวเมียนมา
ถูกจับกุมขณะกบดานในประเทศเมียนมา
หนีอาญาแผ่นดินนานสองปี

สว่างนุ่มจุ้ยเจ้าของไร่สับปะรดจังหวัดเพชรชบุรี

หลังพบรถกระบะของสามารถนุ่มจุ้ย
และอรสาเกิดทรัพย์ลูกชายและลูกสะพ้าย

ถูกจอดซ่อนเอาไว้ในบ้านร้างของหมอสุพัฒน

ครอบครัวเชื่อว่าชนวนการหายตัวไป
อาจจะมาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดิน

นำไปสู่การบรื้อคดีสองสามีภรรยา
หายตัวไปอย่างลึกลับ
ตำรวจเข้าค้นคลินิกหมอสุพัฒน์

และบ้านพักในไร่บ้านท่ามริต
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
พบปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก
และขุดพบโครงกระดูกของมนุษย์สามโครงในไร่ของหมอสุพัฒน์
ผลตรวจดีเอ็นเอไม่มีศพใดเป็นของสองสามีภรรยา
แต่หนึ่งในโครงกระดูกมีร่องรอยกระสุนปืนที่กระโหลกศีรษะ
การสอบสวนยังพบว่ามีแรงงานในไร่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
และถูกทำร้ายทามรุนจนแขนขวาพิการ
หมอสุพัฒน์ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
แม้คดีของสองสามีภรรยายังเป็นปริศนา
แต่ตำรวจกลับพบหลักฐานคดีใหม่
ในโครงกระดูกผลดีเอ็นเอระบุว่าเป็นของนายอีต้า
แรงงานชาวเมียนมาในไร่ซึ่งเพื่อนคนงานให้การว่า
หมอสุพัฒน์สั่งฆ่าเพราะหึงหวงที่อีต้ามาผัวพันกับภรรยาคนที่สาม
โดยลูกชายสองคนของหมอสุพัฒน์ร่วมในเหตุการณ์
หมอสุพัฒน์จนมุมตำรวจที่หาดปึกเตียนจังหวัดเพชรชบุรี
ถูกแจ้งข้อหาหลักคือค้ามนุษย์ลักทรัพย์และฆ่าผู้อื่นโดยปิดบังอำพรางศพ

ส่วนคดีฆาตกรรมสองสามีภรรยาพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
สารตัดสินจำคุกหมอสุพัฒน์ห้าปีฐานลักทรัพย์รถยนต์ของสองสามีภรรยา
ขณะที่วินสาจันทรบัญชรภรรยาที่รู้เห็นถูกจำคุกสามปีสี่เดือนปัจจุบันพ้นโทษ
ขณะนั้นหมอสุพัฒน์ยื่นประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ก่อนหลบหนีไป
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลตัดสินประหารชีวิตหมอสุพัฒน์และเอกเลาหะวัฒนะลูกชาย
ร่วมกันข้ามแรงงานชาวเมียนมาร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
และจำคุก ยี่สิบห้า ปี สาม เดือนอัคระลูกชายอีกคนที่ร่วมก่อคดี
กระทั่งธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมอสุพัฒน์ถูกจับหลังรอนแรมหนีโทษประหาร
ทางการเมียนมาคุมขังไว้ห้าเดือนฐานเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ก่อนส่งตัวกลับมาดำเนินคดีตามคำพิพากษาของศาลถูกคุมขังในเรือนจำกลางบางขวาง
ส่วนคดีค้ามนุษย์สิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สารดีกาพิพากษายืนจำคุก แปด ปี เก้า เดือน
ชดใช้ครอบครัวแรงงานหนึ่งล้านบาท
สุดท้ายการหายตัวของสองสามีภรรยายังเป็นปริศนาจนถึงวันนี้